วานนี้ครับสดร้อนเลยนะครับระหว่าง สบุญมีฤทธิ์นะครับ
แล้วก็กระดูกเหล็กอชยะนะครับแล้วแป๊ะยิ้มกับกระดูกเหล็กนะครับ
เมื่อวานนี้ขึ้นชกบนเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
ศึกเพชรยินดีแต่ว่ามีเหตุการณ์ที่น่าสนใจนั่นก็คือ
บรรดาเซียนมวยครับกรูกันขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ต้องทำให้ยุติการชกทันทีนะครับ
เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของผู้ตัดสินนะครับสุดท้ายแล้วก็เป็นดราม่าร้อนๆเลยนะครับ
ในโลกโซเชียลนั่นเองนะครับก็ควันหลงศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนิน
เมื่อวานนี้คู่ระหว่างแป๊ยิ้มสบุญมีฤทธิ์กับกระดูกเหล็กออัจฉริยะ
เกิดเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับเมื่อเซียนมวยฝั่งที่เชียร์กระดูกเหล็ก
ประท้วงคำตัดสินครับกรรมการยกมือให้แป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนกระดูกเหล็ก
โดยเซียนมวยที่เชียร์กระดูกเหล็กนะครับก็ต่างกรูกันขึ้นไปบนเวที
เพื่อกดดันให้มีการยกเลิกผลการตัดสินนั่นเองนะครับซึ่งทางเสี่ยเนาวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับ
กับทางเสียโบ๊ทณัฐเดชก็โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันในศึกเพชรยินดีก็ได้เข้ามา
เคลียร์ปัญหาไม่ให้บานปลายนะครับ สุดท้ายประธานเทคนิคเวทีราชดำเนินก็ได้ประกาศ
ยกเลิกไม่มีผลการตัดสินในคู่นี้ทันทีนะครับ ผลมวยคู่นี้ก็กลายเป็นโมฆะไปเลย
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ทำให้โลกโซเชียลนั้นต่างออกมา
เมนต์กันอย่างมากมายเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยมองว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
เวลาไม่พอใจผลการตัดสินก็จะทำแบบนี้กันอีกนะครับล่าสุดทางสนามมวยราชดำเนินนะครับ
ประกาศห้ามสามเซียนมวยเข้าสนามมวยราชดำเนินแล้วนะครับโดยไม่มีกำหนดก็ประกอบด้วย
นายสรศักดิ์แซ่ตั้งหรือว่าตีทีเด็ดเก้าสิบเก้าแล้วก็นายพรสุริยาอำนวยการหรือว่าเปิ้ลนครนะครับ
แล้วก็นายพงษ์ปนศถนอมบูรณ์หรือว่าเล็กจันทรกาสามคนนี้ก็ถูกแบนห้ามเข้าเวทีราชดำเนินไม่มีกำหนดเลยนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตนักชกแชมป์โลกชาวไทยสองสมัย
เมื่อวานนี้ลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่โรงแรมที่พักเมืองซานอันโตนิโอรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นชกชิงแชมป์โลก
ที่มีสถิติการชกชนะทั้ง สิบห้า ไฟต์ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับก็
โปรแกรมของเจ้าแหลมก็แบ่งไปด้วยวิ่งหนึ่งชั่วโมง
ต่อยเป้าห้ายกแล้วก็ทวนเชิงมวยอีกสองยกด้วยกัน

เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นก็เปิดเผยถึงปัญหาเดียว
ที่กังวลว่าสอบถามไปยังฝ่ายจัดการแข่งขัน
ถึงขั้นตอนตรวจร่างกายว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่

เพราะว่าครั้งที่แล้วต้องแยกตรวจ สามถึงสี่ ที่ด้วยกัน
ทำให้ใช้เวลาตรวจถึงหนึ่งวันเต็มเลยนะครับ
ก็กระทบกับการซ้อมแล้วก็ทำให้ร่างกายของศรีสะเกษเนี่ย
เกิดความโหยนั่นเองนะครับ

กับเจสซี่โรดิเกสเจ้าของแชมป์โลกคนปัจจุบันนะครับ

ที่รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ